ต่อเนื่องกับอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของสายไฟฟ้าแรงสูงค่ะ
คราวนี้ต้องบอกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปฐุมธานีให้ไวนะฮะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ฝนมันตก
พอฝนตกเสร็จปุ๊บมันเกิดฟ้าผ่าใช่ไหมคะฟ้าผ่าเสร็จปุ๊บสายไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย
ขาดร่วงลงมาอยู่ที่พื้นถนนชาวบ้านโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคปทุมธานีแต่ยังไม่ทันลงพื้นที่เลยวิธีการของชาวบ้านคือเอาเก้าอี้ค่ะ
วางดักไว้เพื่อที่ให้รถที่ผ่านไปมาบริเวณนั้นได้เห็นแต่ปรากฏว่าเป็นคราวเคราะห์ของครูฝึกสอนกับลูกศิษย์สองคนค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตรงนั้นพอดีแล้วไปเจอคุณผู้ชมหลบไม่ทันนะ
กลายเป็นภาพนี้ที่เราจะให้ดูต่อไปนี้เชิญค่ะ
เห็นไหมคะมันช็อตสองครั้งอะครั้งแรกคือ
ใช่เพราะครั้งที่สองเนี่ยคนที่ซ้อนท้ายเนี่ยลุกขึ้นมาทันนะคะ
ส่วนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยตามรายงานข่าวคือได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เพราะว่าลุกขึ้นมาไม่ทันค่ะจุดเกิดเหตุก็
เลียบคลองห้าตรงข้ามกับกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
หลังเกิดเหตุแล้วทีมข่าวลงไปพบกับอาสากู้ภัย
ที่ลงไปให้การช่วยเหลืออาสาคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะที่กลับรถจะกลับบ้านพักสังเกตเห็นว่ารถด้านหน้าเนี่ยมันชะลอตัว
ทีนี้ด้วยประสบการณ์ที่เป็นกู้ภัยก็เลยแซงขึ้นมาดู
แล้วก็เห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่จากนั้นค่ะเกิดระเบิดขึ้นมีแสงเพลิง

ก็เลยรีบนำถังดับเพลิงถังเคมีไปช่วยฉีดดับไฟ
แล้วนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลคนเจ็บสองคน
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือนายปียพันธ์พดาวัน
อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นครูฝึกสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ได้รับบาดเจ็บคนนี้เห็นบอกว่าสาหัสนะคะ
ถูกไฟคลอกที่ศีรษะแล้วก็ตามตัวตามแขนขาประมาณ
ส่วนคนซ้อนท้ายที่ลุกขึ้นมาได้เป็นนักเรียนชายอายุสิบห้าปี
ได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายแล้วก็ถูกไฟไหม้เล็กน้อย
เพราะว่าลุกขึ้นหนีมาได้ทันเนี่ยค่ะน้องคนนี้นะคะ
ทีมข่าวเดินทางไปที่โรงพยาบาลปฐุมธานี
พูดคุยกับคุณแม่ของครูฝึกสอนที่ชื่อว่าปียพันธ์
บอกว่าลูกศิษย์มาหาลูกชายที่หอพัก
ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อพาลูกศิษย์ออกมากินข้าว
เห็นสายอะไรไม่รู้ตกอยู่บนพื้นหลบไม่ทัน
เหยียบไปไฟก็ช็อตแล้วก็ระเบิดขึ้นอย่างที่เห็นในคลิปนะฮะ
ตอนนี้อาการของลูกพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ยังบ่น
แสบปวดร้อนจากแผลที่ถูกไฟไหม้
หลังเกิดเรื่องเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาเยี่ยมแล้วนะคะ
แม่ของคุณปียพันธ์บอกว่าตอนนี้ต้องการให้ทางการไฟฟ้าเนี่ย
ช่วยย้ายหน่อยได้ไหมย้ายลูกชายจากโรงพยาบาลปฐุมธานี
ไปอยู่โรงพยาบาลใกล้ย่านบางนา
จะได้เดินทางไปดูแลลูกชายได้สะดวก
แต่คุณสิ่งที่ตอบกลับมาจากการไฟฟ้าคือ
ยังไม่รับปากยังไม่รับปากนะ
สาเหตุที่สายไฟขาดนั้นจากการสอบถามเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
บอกว่าก่อนหน้านี้เกิดฟ้าผ่าสายไฟมันขาดลงมา
แล้วเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเตรียมที่จะเข้าไปซ่อมแซม
แต่มาเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ซะก่อนค่ะ